ช่วงค่ำเนี่ยก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วย

เป็นเกมรอบพีริมนะครับ

ก็นำโดยเซอร์เดชเจเด็ดมีลาบนะครับประธานฝ่ายเทคนิคแล้วก็ดาบิดโรเชล่ากัปตันทีมพูดถึงความพร้อมก่อนการแข่งขันที่จะเจอกับเซเรสเนก
ฟิลิปปินส์ในเวลาหนึ่งทุ่มก็เตะที่แพทสเตเดียมนะครับเสด็จก็บอกว่าสิงห์เจ้าท่ามีการเตรียมตัวมาทุกด้าน
ทั้งการเสริมทีมที่ได้นักเตะใหม่มาถึงแปดคน
นำโดยเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสอดิศักดิ์ไกรสอน

ให้พร้อมกับการแข่งขันในระดับถ้วยเอเชีย

จุดอ่อนจุดแข็งของคู่แข่ง

ดีกับการท่าเรือแต่ทุกคนมั่นใจว่า

แล้วก็สามารถที่จะชนะและเข้ารอบไปได้
ต้องบอกว่าท่าเรือเนี่ยปีนี้เตรียมตัวมาดี

ก็น่าจะเป็นเต็งต้นๆเหมือนเดิมนะครับ
เพราะว่าเสริมทีมร้อนแรงที่สุดแล้ว

ยอมรับนะครับว่าท่าเรือมีนักเตะฝีเท้าดีหลายคน

เซโกโซเรส ที่หวังว่า ครับ
ลูกทีมจะต้องระวังเป็นพิเศษ

พร้อมกับคว้าชัยชนะได้ครับ ครับ

รองแชมป์ไทยลีกจะลงเล่นในรอบเดียวกันครับ

ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า หกโมงครึ่งครับ
บุรีรำจะได้สุประโชคสารชาติ

ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีหลังจากที่

พูดถึงความพร้อมของทีมบอกว่าแม้ว่าสุภาชัยจะบาดเจ็บ

เพราะว่าทีมนั้นอยู่ได้ด้วยระบบอยู่แล้ว
ซึ่งการเล่นในบ้านก็ต้องสู้ทุกจังหวะ

ย้ายมาใหม่ก็ถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับ

เหลือเพียงจังหวะเล็กน้อยเท่านั้นครับ

ใช่ครับนี่ก็เพิ่งจะมาเล่นในรอบ

การเจอกับทีมจากไทยแล้วก็เวียดนาม

เพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมาทั้งสองชาติ

นั่นคือไทยแล้วก็เวียดนามนะครับแต่เกมนี้พวกเขาจะทำให้ดีที่สุด
ก็คงไม่ต้องพูดว่าใครดีกว่าก็ขอพิสูจน์กันในสนามเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของกีฬาที่มาอัปเดตกันเช้าแบบนี้นะคุณวรปัตร ใช่ครับ